เรื่องของทีมชาติไทยนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมยังมีข่าวต่อเนื่องเพราะว่า
คู่แข่งของเราเนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหมครับแต่เมื่อวานเนี่ยแข่งเสร็จเรียบร้อยเราทราบแล้วนะครับได้ละ
เราเจอกับคู่แข่งที่เราเคยเจอมา ในเกมอุ่นเครื่องนั่นคือ จ้า
ซาอุดิอาระเบียอดีตแชมป์นะครับรองแชมป์ปี สองพันสิบสาม ครับ
เกมของกลุ่มบีนะครับซึ่งที่หนึ่งเนี่ยจะเจอกับไทยนะครับในวันเสาร์นี้รอบแปดทีม
แล้วก็เป็นเกมที่สำคัญมากๆนะเรามาลุ้นกันนะครับปรากฏว่าซาอุดิอาระเบียนะครับ

จากนั้นครับบอลต่อเข้ามานะครับก็ยังคงบุกแบบต่อเนื่องครับ
ซาอุดิอาระเบีย นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ พวกเขานั้นเกือบจะได้ประตูครับ
นาทีเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อดุลลาอดุรามาเนี่ยเกี่ยวแล้วก็ไปยิงนะครับ
แต่บอลเนี่ยโด่งข้ามคานมุมแคบ จากนาที แปดสิบ ครับบุกต่อเนื่องครับ ค่ะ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
เนื่องจากว่ากาต้าเสมอกับญี่ปุ่นทำให้กาต้ามีเพียงสามคะแนนก็ตกรอบไปครับ
ซาอุนี่เคยเจอกับเกมเกมอุ่นเครื่องกับเรานะครับก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เราแพ้ไป ศูนย์หนึ่ง แต่ว่าก็เป็นเกมอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ
ส่วนการจำหน่ายบัตรคู่ของไทยกับซาอุเนี่ยแหละครับ เตะที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อ วานนะครับ อืม ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าคู่แข่งจะเป็นใครแต่บัตรเนี่ยจำหน่ายหมดไปก่อนช่วง สิบโมง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ใบหมดเกลี้ยงทุกที่นั่งนะครับ อ๋อ
ดีใจนะเขา ดีใจอยาก ไปดู ดีใจนะครับคือน้องๆเนี่ยก็ดีใจเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์ก็บอกว่าขอบคุณมากเลย แฟนๆที่ติดตามตลอดสามเกมที่ผ่านมาทำให้ทีมไทยเนี่ยมีกำลังใจในการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้แล้วก็เกมต่อไปมันสำคัญมากๆนะครับที่จะกรุยทางเข้าสู่โอลิมปิกไปอีกก้าวหนึ่งเขาก็หวังว่าแฟนๆจะเข้ามาส่งเสียงเชียร์เพื่อ ค่ะ
ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ทุกคนในทีมจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับทีมไทยเจอกับซาอุดิอาระเบียที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตในวันเสาร์ที่สิบแปดมกราคมนี้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ใช่ ทุกคน ก็ควรจะเคลียร์เวลาไปเชียร์กันนะครับเป็นบวันหยุดด้วยวันดีด้วยไปดูได้ให้ กำลัง ใจกันค่ะใช่ค่ะอล ที่เล่นแล้วค่อนข้างใกล้เคียงกันดูแล้วก็มันนะครับ